ปรากฏว่าพอไปส่งของให้ลูกค้า

แล้วก็เป็นหลักฐานในการแจ้งความกับตำรวจ

อย่าทำรุนแรงกับพวกผมแบบนี้นะครับ
ผมมีหน้าที่ส่งของเฉย ครับไปดูฮะ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ถ้าเอาน้าตังคืน แล้วผมเอาตังค์ที่ไหนไปให้บริษัท เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ ไม่ได้
อย่าเพิ่งหนี เฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้า เอาผมแจ้งความนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับผมก่อนสิ คุยกับผมก่อนสิ พี่คุยกับทางร้านที่พี่สั่งก่อน เดี๋ยว

มา พี่คุยก่อนสิพี่คุยกับร้านที่เขาส่งก่อน แล้วมึงโทรไปดิ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านแห่งหนึ่ง

หนุ่มรายเดอร์ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปนะครับ
เป็นพนักงานส่งสินค้าบริษัทเอกชน
คือนำสินค้าที่ลูกค้าเขาสั่ง
ลูกค้าคือสั่งร้านออนไลน์ใช่ไหมคุณ

แต่พอมาถึงนะคือลูกค้าก็ขอแบบนี้ก่อน
ขอกันตั้งแต่ที่รายเดอร์จะมาส่งแล้ว
บอกว่านี่น้องถ้าน้องมาส่งนะ

รายเดอร์บอกว่าพี่ถ้าพี่จะเปิดดูของนะ

มันเป็นกฎของบริษัทกฎของการขนส่ง

ทางรายเดอร์เองจะไม่อนุญาตให้พี่เปิดดูในกล่อง
และเราจำเป็นต้องเอาของกลับไปที่คลังสินค้า
หรือถ้าพี่จะไม่พอใจเรื่องของสินค้า
พี่ก็คืนตั้งแต่ตอนยังไม่เปิดกล่องเลย
แต่ทีนี้ครับตัวของคนสั่งเขาบอก
ไม่ได้พี่ต้องเปิดกล่องก่อน
พี่ต้องเปิดดูของว่ามันของจริงของเก๊ของแท้
หรือของอะไรหรือเปล่าตามที่พี่สั่งหรือเปล่า

รายเดอร์ก็บอกงั้นพี่ก็ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะ
นี่ฮะลูกค้าเขาเลยจ่ายตังค์ก่อนนะครับ
พอจ่ายตังค์ปุ๊บลูกค้าเปิดดูของในกล่อง

แต่แทนที่จะโวยใส่คนขายหรือว่าที่ขายออนไลน์เนี่ย
โวยนะกลับเอาเรื่องน้องรายเดอร์คนนี้ซะ
มีการให้ล็อกตัวล็อกแขนจนเสื้อของน้องรายเดอร์ขาดเลยนะคุณนะ
รายเดอร์บอกผมใจเย็นมาก

ผมพยายามอธิบายคุณลุงไป
คุณลุงพวกผมเป็นแค่คนสั่งของ

คือเขาบอกเขายินดีจะคืนของให้นะแต่ให้คุณติดต่อต้นทาง
ไม่คือต้องโทรไปหาต้นทางก่อนที่คุณลุงสั่งของออนไลน์อะไรมาก็ตามนะฮะ
คุณลุงสั่งอะไรไว้นะโทรถามเขาก่อนนะฮะ
ตกลงกับเขาผมเป็นแค่คนส่งของ

ผมเอาของกลับไปที่คลังได้แล้วก็ส่งคืนร้าน

นี่ทีมข่าวของเราดูคลิปนี้แล้วก็เลยสนใจครับ
ติดต่อสอบถามไปถึงหนุ่มรายเดอร์ได้
ก็คือคุณธีรพงศ์สิงหอนอายุ ยี่สิบสี่ ปีเอง

บอกว่าตัวเขาเองเข้าไปส่งของให้คุณลุงในคลิปนี่แหละฮะ
พอลุงรับของแล้วแกะดูของแล้ว
แล้วก็บอกให้รายเดอร์หลอกให้ผมอยู่รอก่อน
แล้วก็ผมก็เลยจะขอถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ
ลุงเนี่ยแกะกล่องออกมาแหมของไม่ตรงปกอย่างที่แกสั่ง
แกก็โวยวายทันทีฮะจะให้ผมรับผิดชอบ
ผมนี่งงเลยพี่ รายเดอร์บอกกับทีมข่าว

พี่ผมเนี่ยโคตรงงเลย
ผมไม่ใช่คนขายแท้ผมเป็นคนกลาง
อธิบายยังไงลุงก็ไม่เข้าใจนะครับ
พอแกะของเสร็จปุ๊บอ่าของไม่ตรง ของไม่ตรงทีผมก็ไม่ได้สนใจว่าของมันตรงหรือไม่ตรงเพราะว่าผม

ที่ผมจะเดินออกคือเขามาเขา
จึงดึงผมไว้ครับไม่

แล้วก็มีการกระชากลากถูกัน

ลูกค้าจะสั่งอะไรมาขนส่งไม่สามารถรู้ได้

เป็ดใช่คือหน้าที่ของผม ก็คือ อืมครับ
คนผมฝากถึงลูกค้าเวลาสั่งของก็ตรวจสอบดีๆตรวจสอบดีๆตรวจสอบแหล่งที่มาหน่อยว่ามันน่า
เชื่อถือได้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเห็นแต่ของถูกแล้วอยากจะสั่งจะสั่ง เออนะฮะ
คลิปมันตัดอยู่แค่เหตุการณ์ความวุ่นวาย
แล้วก็รอว่าคุณลุงลูกค้าจะตัดสินใจยังไงถูกต้องไหม ใช่ค่ะ

ว่าเอาแล้วสรุปเรื่องมันจบที่ยังไง
คือน้องธีรพงศ์ก็บอกว่าหลังจากนั้นผมมาส่งของ
แล้วผมรายงานกับทางต้นสังกัดผม
แล้วท้ายที่สุดนะคือผมน่ะเอาของคืน
แล้วก็คืนเงิน ให้กับ ลุงเขาไป iPhone โชว์iPhone มา

พันกว่าบาทเนี่ยคืนให้คุณลุงไปเอาสินค้ามา
และเดี๋ยวสินค้าคงต้องส่งคืนให้ร้านค้าให้คนขาย

คือน้องรายเดอร์คนนี้บอกว่าผมก็ไม่รู้นะพี่

หรือว่าร้านเป็นร้านออนไลน์แบบหลอกเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า

เพราะว่าอะไรเพราะว่าลุงก็ไม่ได้ให้ข้อมูลกับรายเดอร์
ให้ได้ดูไงว่าลุงสั่งอะไรยังไง
เอาจริงนะรายเดอร์ไม่รู้หรอกว่าของข้างในมันคืออะไรด้วยซ้ำ
สุดท้ายรายเดอร์ฝากถึงลูกค้าทุกท่านนะฮะ
บอกว่าพวกผมเป็นแค่ตัวกลาง

เพราะลูกค้าหลายคนเข้าใจว่ารายเดอร์เป็นเจ้าของร้าน
หรือเป็นพนักงานของร้านค้า

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ถามรายเดอร์ไปเหมือนกันว่าน้อง

ว่าผมควรไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าถูกทำร้ายร่างกาย
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้เมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยเรียกฝั่งลุงเนี่ยนะ
ลูกค้ามาคุยมาไกลเกลี่ย

ยอมแล้วนะยอมขอโทษนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ยอมขอโทษรายเดอร์เลย
ใช่ แล้วลุงก็บอกว่าเออขอโทษคือเข้าใจผิดเอง เงียบเลย
อาจจะเข้าใจว่ารายเดอร์คือร้านค้าไง
ท้ายที่สุดหนุ่มรายเดอร์เองก็ไม่ได้ติดใจนะ
งั้นโอเค ครับเดี๋ยว ผมขอกลับไปทำงานผมต่อนะครับพี่โทรไปคุยกับที่ร้าน
เรื่องนี้ตอนหนุ่มรายเดอร์เขาโพสต์ไว้นะเขาโพสต์ไว้บอกโอ้โห
ผมใจเย็นที่สุดแล้วผมไม่อยากเอานิสัยเก่าของผม
ที่เป็นนักสู้มาใช้กับลูกค้า
แต่นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะเอาจริงกรณีแบบนี้
พวกเก็บเงินปลายทางดิฉันก็เคยถามนะ
พวกร้านต้นทางไปว่าบางทีเราขอแกะดูก่อนได้ไหม
ถ้ามันตรงกับที่สิ่งที่เราสั่งเราจะจ่ายเงิน
ต้นทางเขาบอกว่าไม่ได้จริงค่ะมันเป็นกฎระเบียบ

คุณต้องระวังบางทีกล่องพลาสติกขนส่ง
มันจะง่ายต่อการฉกฉวยบางทีแบบวางไว้แล้วคนเห็น
ใครก็ได้คิดค้นมาคิดค้นเป็นกล่องใส
เห็นพัสดุข้างในเออก็ดีนะ

ตำรวจบอกว่าถ้าแฟร์สุดเปิดของดูมันใช่
จ่ายตังค์จบเลยแฟร์ทั้งสองฝ่าย
แต่ขนส่งเขาก็บอกเขาไม่แฟร์เหมือนกัน